จะเป็นรูปปั้นแบบเปรตก็ดี

สมัยใหม่เขาเปลี่ยนจากรูปปั้นเหล่านั้นกลายเป็นรูปปั้นของซูเปอร์ฮีโร่แทน
เอาไปตั้งตามวัดเด็กก็เฮ้ยไปแล้วมันเห็นซุปเปอร์ฮีโร่
มันก็เหมือนเป็นแรงจูงใจทำให้เด็กอยากเข้าวัดมากขึ้น
แต่ไม่รู้ว่าจะสอนคนได้ยังไงเพราะมันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต่าง
พญานาคก็มีหลายสีหลากสีสันก็คือทำให้มันดูแบบสมัยใหม่มากขึ้น
เนี่ยอันนี้คือวัดคันธามรามทุ่งอ้อในตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
นอกจากจะมีรูปปั้นพระพุทธรูปแล้วรูปปั้นเทวดาพญานาคยักษ์ตามประเพณีแล้วเนี่ย
รอบวัดนะเนี่ยดูสิอะไร
มีกรูดมีมนุษย์ต้นไม้นะฮะมีมินเนียนมีฮักนะฮะโดราเอมอนอิคคิวซัง
แถมยักษ์ในวัดก็มีแบบการสวมรองเท้าผ้าใบด้วยนะ
ยักษ์ใส่ผ้าใบเองใส่รองเท้าแตะก็ดี
ในห้องน้ำเนี่ยตกแต่งแบบหรูหราอลังการสะอาดสะอ้านมีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ทุกห้องด้วย

พระมหาบัณฑิตยานเมธีเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
อยากให้วัดเป็นวัดยุคใหม่ที่เข้าถึงคนได้ทุกรุ่นทุกช่วงอายุวัยครับ
โดยเฉพาะเด็กเนี่ยให้เห็นว่าวัดนั้นทันสมัยน่าเข้า
ไปชมวัดไปนั่งถ่ายรูปไปเช็คอินถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กอินสตราแกรมอะไรก็ว่ากันไป
เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เด็กนั้นชอบเข้าวัด
ก่อนที่จะซึมซับเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาไม่มากก็น้อยแหละ

แล้วค่อยสอนให้ฟังเทศฟังธรรมต่อไป
ทำบุญทำสังขทานไหว้พระกันต่อไป
อันนี้ก็เป็นกุศโลบายให้เด็กวัยรุ่นเข้าวัดมากขึ้น
จริงมันก็เป็นกุศโลบายที่ดี
แต่ว่าอาจจะมีการแต่งเติมอะไรไปอีกนิดนึง

หลักคำสอนลงไปดีไหมอะไรแบบนี้